แต่สาววันนี้ที่จะรวบรวมมาเขาเป็นสาวสายเปย์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เขาไม่ได้เปย์ใครที่ไหนนะเขาเปย์ให้กับคนในครอบครัวที่เขารักนี่แหละ
แต่ละคนจัดใหญ่จัดเต็มขนาดไหนพาไปดู
เริ่มกันที่คนแรกนะคะคุณแม่ลูกดิวของเราค่ะคุณผู้ชม
ถอยรถเลย
ล่าสุดนางเปย์ใครรู้ไหมเปย์คุณแม่ค่ะด้วยการถอยรถปอเช่สีดำ
เนื่องในโอกาสวันเกิดของคุณแม่นี่แหละค่ะ
ซึ่งคุณแม่โอ้โหเลิฟมากถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความประทับใจเอาไว้ไม่อยู่จริง
ดิวพอเห็นคุณแม่ร้องไห้เอ้าก็ร้องตามกับเขาไปด้วย
มีคุณสามีเซบาสเตียนมาคอยปลอบนะคะและที่สำคัญเป็นคนคิดแผนเซอร์ไพรส์ให้แม่ยายในครั้งนี้ด้วยนะสำหรับคุณเซบาสเตียนนะคือช่วงนี้คุณแม่เขาจะอารมณ์อ่อนไหวด้วยไงเห็นแม่เขาร้องไห้คุณแม่ลูกดิวก็เห็นก็น้ำตาแตก
ซึ่งดิวเองก็บอกว่าวันเกิดของคุณแม่ทุกปีเนี่ยก็จะพากันไปกินข้าว
ของขวัญของคุณแม่เขาก็บอกว่าไม่ได้อยากได้อะไร
การตัดสินใจซื้อตัดสินใจซื้อรถเป็นของขวัญวันเกิดในปีนี้เพราะว่าดิวอยากให้คุณแม่เนี่ยได้ใช้จริง
ส่วนคุณแม่ก็บอกว่ารถคันนี้คืออยากได้แต่ไม่เคยบอกดิวเลยนะ
แล้วก็ตกใจมากเพราะคาดไม่ถึงว่าของขวัญวันเกิดปีนี้จะมีมูลค่ามากมายขนาดนี้ค่ะ
เป็นไงปอเช่สุดหรูไปเลยจ้ะ โอ้โหสุดยอดรู้แล้วคุณดิวสวยเหมือนใครสวยเหมือนคุณแม่นี่เหมือนแม่เนาะผิวก็ขาวๆออร่า
ต่อกันดีกว่าค่ะขวัญใจอเจ้านะคะกับนางเอกสาวเบลล่ารานีค่ะ
ล่าสุดนะซื้อที่ดินเอาไว้ที่จังหวัดนครนายกค่ะ
เตรียมทำเป็นบ้านพักตักอากาศนั่นแหละ
แล้วก็กำลังเล็งซื้อที่ดินเพิ่มที่จังหวัดนครพนมด้วย

สาวเบลล่าเนี่ยมีความตั้งใจเลยว่าอยากจะให้คุณแม่นะ
แล้วก็คุณยายนะที่ตอนนี้อายุมากแล้วอะเนาะ

อยู่กับธรรมชาติก็เลยตัดสินใจซื้อซะเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมยังจำได้หรือเปล่า
น้องเบลเนี่ยยังมอบของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ด้วย

ลูกคุณแม่สวยและรวยมาก
โอเคอันนี้ไม่เถียงนะจ๊ะจัดไปเลยจ้ะเบลล่า
นะคะปิดท้ายกับสาวสวยคนนี้นะคะ
เห็นตัวเล็กต้องบอกว่ามีความมาน่ายิ่ง

จัดบ้านเลยค่ะ ซื้อบ้านให้แม่เท่าไหร่รู้ไหมคะ โอ้โห ซื้อบ้านด้วยเงินสดนะคะ สี่สิบหก ล้านบาท รวมตกแต่งทั้งหมด หกสิบ ล้านบาทตอนแรกตั้งใจจะซื้อบ้านไซส์เล็กๆเนี่ยค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ มันเลิศตรงนี้ มันเลิศตรงนี้
แต่มาดูบ้านหลังนี้รู้สึกว่ามันถูกโฉลกค่ะตัดสินใจค่ะซื้อในภายวันเดียวภายในวันเดียวเลยนะคะ
จ่ายเงินสดเลยนะคะเธออยู่บ้านหลังนี้กับครอบครัวมาเป็นเวลาสองปี
มีความสุขมากนะคะแล้วก็ปรบมือให้กับความขยันของสาวออมแบบรัวนะคะ
คุณผู้ชมคะอาจจะดูว่ามูลค่าของสิ่งของที่สาวเหล่านี้เขามอบให้ครอบครัวเนี่ย
ค่อนข้างสูงนะคะแต่เชื่อแน่ว่าราคาไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก
ความสุขในครอบครัวเนี่ยน่าจะเป็นมูลค่าที่ประเมินออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้มากกว่านะคะ
ได้มากกว่านะคะแล้วเราก็ชื่นชมทั้งสามสาวนะคะสุดยอด
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ